หลวงพี่ที่เชียงรายท่านบอกว่าเจอแบบนี้อนาจใจแล้วก็ญาติโยมอย่าเหมารวมได้ไหม
บางทีไปเห็นข่าวเรื่องของพระเรื่องของศรีกาแล้วเหมารวม
นี่นึกสนุกหรืออะไรยังไงเอาถุงยางอนามัยมาใส่บาทพระ
เหมือนประชดกันแกล้งหรืออะไรหรือเปล่า
หรือแบบโอ้รับไม่ได้หรือว่าอะไรยังไง
คือคิดว่าพระต้องเอาไปใช้จริงเหรอ
คือท่านบอกว่าเอ้าพระรูปไหนจะมีข่าวไปยุ่งกับศรีกาอาบัติปาราชิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อย่ามาเหมารวมกับพระทั้งหมดแบบนี้
นี่นะฮะท่านโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับเป็นซองถุงยางอนามัยสีส้มเนี่ยนะฮะ
แล้วแฮชแท็กบอกไม่เข้าใจนะ บอกว่าเนรไปบินทบาทแล้วได้มาถึงยุคที่โยมใส่บาทถวายพระเนร
ด้วยถุงยางอนามัยแล้วหรือโยมอย่าไปเหมารวมหรืออคติกับพระสงฆ์องค์เนร
ว่าเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ความดีความชั่วอยู่ที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
อย่าไปทำร้ายจิตใจด้วยการกระทำแบบนี้เลย
นี่นะฮะเราก็ไปหาหลวงพี่ที่โพสต์เลยนะครับวัดศรีเกิดครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
พระชิงชัยนะฮะท่านเป็นผู้ที่โพสต์เอาไว้เป็นพระลูกวัดศรีเกิด
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะมีสามเณรสององค์ออกเดินบินทบาทที่หน้าตลาดสดเทศบาลหนึ่ง
ท่าทางดูตุ้งติ้งหน่อยมาใส่บาทสามเณร มีอาหารแห้งพวกปลากระป๋องมาม่า
แล้วก็มีซองซองสีส้มสิบอันใส่บาทให้เนร พอมาถึงวัด
เขาก็จะเอาอาหารที่ออกรับบาทเนี่ยมารวมกัน
นะฮะทีแรกเห็นซองเนี่ย
เนรยังคิดว่าเป็นซอสพริกหรือเปล่า
หรือน้ำจิ้มไก่เพราะมันสีส้มไงค่ะอ่า
แต่ว่าพระท่านเห็นเนี่ยท่านบอกโอ้โหไม่ใช่แล้วท่านก็แยกเอาออกมา

ตอนแรกเนี่ยเนรเนี่ยถึงขั้นเอาไปฉีกดูด้วยนะแล้วมันไม่ใช่ซอสไง
ยังคิดว่าเป็นลูกโป่งลูกโป่งอะไรหรือเปล่าด้วยซ้ำ
สุดท้ายพระต้องบอกมันไม่ใช่มันเป็นถุงยางอนามัย
เนี่ยฮะก็เลยเอามาโพสต์ว่าโอ้โหญาติโยม
คือจะทำอะไรเนี่ยอย่าเหมารวมกับพระทั้งหมดได้ไหม
อย่าเหมารวมโทษเนรทั้งหมดได้ไหม อยากจะขอฝากถึงโยมที่เข้ามาใส่บาตรถุงยางอนามัยนะ ว่า ถ้าตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเนาะหรือว่าตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างก็ดีขอให้คิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นหรือว่าตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนที่เราจะทำอะไร เพราะว่าอารมณ์
คนเราเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบมันเกิดขึ้นง่าย โซเชียลที่ว่าไวยังแพ้จิตใจของเรานะมันไวกว่าการจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้มีสติ
สำหรับตัวอัตมาแล้วก็ไม่ได้ อาฆาตเคียดแค้นอะไร
ก็อยากจะบอกเตือนแล้วก็คุณโยมหลายท่านด้วย
ที่ดูโซเชียลบางครั้งก็อย่าไปอินกับ สื่อ
หรือว่าอินกับเรื่องราวในสังคมปัจจุบันเยอะเกินไป

ญาติโยมที่ทราบข่าวแล้วมาทำบุญที่วัดก็ไม่สบายใจนะฮะ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เหมาะไม่ ค่ะ
เหมาะอย่างไรเนี่ยมันบาปไหมหรือมันผิดแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เราไปถามพระพยอมนะครับท่านจ้าวาดวัดสวนแก้วที่นนทบุรีนะฮะ

หลวงพ่อพยอมเนี่ยท่านบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแกล้งกัน
หรืออาจจะมีความเกลียดชังอะไรยังไงเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
ในอดีตเคยมีเหตุการณ์เนี่ยโยมเอาอุจจาระใส่ถุงมาใส่บาทพระก็มี
เหมือนกับไม่ชอบพระรูปนั้นรูปนี้
แต่ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงรายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเหมารวมหรือเปล่า
พระรูปที่เป็นเนรที่รับบาทนะฮะที่ ได้รับถุงยางมา
แล้วคนที่เอามาใส่บาทเนี่ยหลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าคือคนที่ทำเนี่ยไม่แสลงใจบ้างหรือนะ
อยากจะให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ลองไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยว่า
เออใครมาทำอะไรยังไงเดี๋ยวจะย่ามใจแล้วมาทำแบบนี้กับพระกับเนรอีก
หลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่เอาถุงยางอนามัยมาใส่บาทเนรเนี่ย
ใส่บาทพระเนี่ยบาปกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
คนที่ทำจะมาอ้างว่าไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าบอกอย่างนั้นเนี่ย
คงต้องปัญญาอ่อนสุดขีดแล้วถ้าจะบอกว่าโอ้โหรู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้เรื่อง
เอาถุงยางอนามัยมาใส่บาทพระคิดว่าพระจะต้องเอาไปใช้หรือยังไง
ไม่มีชาวพุทธคนไหนเนี่ยจะไม่รู้เรื่องหรอก
คิดว่าอาจจะไปเห็นข่าวหรือว่าต้องการแกล้งพระแกล้งเนรอะไรหรือเปล่า
ก็เลยทำแบบนี้นะฮะ อย่าทำเลยนะฮะนี่หลวงพ่อพยอมท่านบอกบาปร้อยเปอร์เซ็น